สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ในช่วงนี้หลายคนบ่นนะคะว่าเจอกับสภาพอากาศร้อน ร้อนจัด ร้อนจนต้องร้องขอชีวิตเลยทีเดียวนะคะ
แดดเปรี้ยงแบบนี้ท้องฟ้าไร้เมฆเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดมีอากาศร้อนจัดแบบนี้ที่ทวีปยุโรปนะคะ
จะต้องมีการประกาศภัยพิบัติคลื่นความร้อนเลย เพราะว่ามีความร้อนสูงถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ
ตัวการสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนแบบนี้นะคะ
เนื่องจากหย่อมความร้อนยังคงพัดปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศนะคะ
ทำให้มีอากาศร้อนจัดนะคะโดยในช่วงกลางวันนะคะ
อากาศฟ้าปลอดโปร่งค่ะแดดแรงเปรี้ยง
ทำให้นี่ค่ะแผนที่กลายเป็นสีส้มแดงแบบนี้ทั่วประเทศเลยนะคะ
แต่หลังจากนี้ค่ะตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบหก มีนาคมนะคะ
จะมีลมเย็นจากจีนพัดลงมาปกคลุมบริเวณตอนบนและทะเลจีนใต้นะคะ
ทำให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมประเทศไทย
ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนค่ะจะทำให้เกิดฝนตกหนัก
มีโอกาสที่ทำให้ลูกเห็บตกนะคะเพราะฉะนั้น สิบสามถึงสิบหก มีนาคม
คุณผู้ชมอย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะเพราะว่าอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
ส่วนที่ประเทศจีนตอนนี้เข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ
ยอดชาแตกใหม่เป็นสีเขียวชั่วอุ่มทั่วไปแบบนี้เลยนะคะ
และนี่คือภาพของไร่ชาในมณฑลเจอร์เจียงของประเทศจีน
ที่ได้รับการขนามน้ำว่ามีรูปทรงคล้ายกับลายนิ้วมือของมนุษย์ค่ะนี่
ขดไปขดมาแบบนี้เลยนะคะโดยไร่ชาเนเจอร์เจียง
ถือเป็นแหล่งผลิตชาคุณภาพของประเทศจีนนะคะ
โดยคนโบราณเชื่อค่ะว่าการดื่มชาจะช่วยปรับสมดุลของสุขภาพ
ทำให้คนจีนนิยมดื่มชาเพื่อดับกระหายคลายร้อนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ